มาดูอุบัติเหตุระทึกนี้ก่อนเกิดขึ้นที่ชนบุรีคุณ
เพราะว่ารถตู้คันหนึ่งข้ามเกาะกลาง
พุ่งชนกับรถพ่วงสิบแปดล้อจนไฟลุกแพลบแล้วนะฮะ
และอีกอย่างนะครับรถพ่วงสิบแปดล้อก็ถลายไปชนกับรถใหญ่อีกคันหนึ่ง
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตสามศพแล้วก็บาดเจ็บระนาวเลย
มีภาพวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้เห็นเหตุการณ์ชัดเจนเลยนะครับ
ลุงน่าจะกระเด็นนะแม่ กระเด็น เนี่ยคนขับรถเทรลเลอร์ เนี่ยคุณผู้ชมชัดเจนไหมฮะรถตู้เนี่ยข้ามเกาะกลางมาเลยนะฮะ
จังหวะนี้พุ่งชนกับรถพ่วงสิบแปดล้อ
พ่วงสิบแปดล้ออยู่ขวาสุดก็เฉมาชน
กับรถบรรทุกหกล้อคันนี้
คือกลายเป็นรถใหญ่หมดเลยนะทั้งพ่วงสิบแปดล้อแล้วก็บรรทุกหกล้อ
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตสามรายและบาดเจ็บระนาวเลยนะครับ
อันนี้เป็นคลิปวงจรปิดนะฮะที่กล้องติดตั้งอยู่ตรงร้านขายต้นไม้ร้านนี้
คุณผู้ชมฮะมันมีคลิปล่าสุดออกมานะครับ
คลิปจากกล้องหน้ารถจับภาพเหตุการณ์นี้ได้อีกมุมหนึ่ง

นี่ครับคุณผู้ชมภาพเหตุการณ์จากรถที่ขับมาด้านหลังรถบรรทุกใหญ่คันนี้นะฮะ
นี่รถพ่วงสิบแปดล้อขับอยู่เลนขวา
รถตู้พุ่งมาชนที่วงกลมไว้คุณ คนกระเด็นตกมาจากรถตู้

ตำรวจของสพเมืองชมบุรีได้รับแจ้งช่วงตีห้าครึ่งที่ผ่านมานะครับ
เป็นเหตุรถชนกันบนถนนบายพาสเลี่ยงเมืองขาเข้ากรุงเทพ
หมู่หนึ่งตำบลหนองพอกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจำนวนมากครับ
เจ้าหน้าที่รุดไปตรวจสอบพร้อมแพทย์เวรแล้วก็กู้ภัยไตรคุณธรรม
พบรถตู้ยี่ห้อโตโยต้าคอมพิวเตอร์สีขาวทะเบียนนหนูขอไข่ สองหนึ่งห้าแปด มหาสารคาม

ผู้เสียชีวิตกระเด็นออกมานอกรถรวมทั้งสิ้นสามศพนะครับ
โดยผู้เสียชีวิตรายหนึ่งทราบชื่อแล้วนะฮะ
ก็คือนางวิไลลักษณ์ดาวเรืองอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกหกรายทราบชื่อเช่นเดียวกันนะครับ
นางสาวพิชยาภาเพ็งสุวรรณอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นางสาวทวินแก้วบุตรสาอายุห้าสิบสามปี
นางรัตนาพรธรรมมืดอายุห้าสิบปี
เด็กหญิงสุพรรณสาพิมพากุลอายุสิบสี่ปีนะครับ
แล้วก็มีหญิงไม่ทราบชื่ออีกสองรายอาการสาหัส
ทั้งหมดถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลชนบุรีโดยด่วน
เพราะว่าอาการสาหัสกันแทบทุกคนเลยนะครับ

เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
พบรถตู้พังยับเยิน
ส่วนห่างออกไปประมาณยี่สิบเมตรนะครับ
พบรถพ่วงบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์สิบแปดล้อขนาดใหญ่
ด้านขวาหน้าพังยับเช่นเดียวกันนะครับ
และใกล้กันยังพบรถบรรทุกหกล้อ
ด้านหน้าพังหกล้อคันนี้นะฮะ
ถูกชนแล้วก็ถลายเข้าไปชนกับร้านจำหน่ายต้นไม้ข้างทางนะครับ
โดยนายประสิทธิ์ปลายชายภูมิอายุ สี่สิบเก้า ปี
คนขับรถหกล้อที่พุ่งเข้าไปชนร้านต้นไม้เนี่ย
เปิดเผยนะครับว่าเขาขับรถมาข้างรถพ่วงสิบแปดล้อ

ส่วนรถพ่วงสิบแปดล้ออยู่เลนขวา
มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมนครนะครับ
แล้วก็รถตู้ขับมาจากทางกรุงเทพมนคร
มุ่งหน้าเข้าระยองอยู่เลนส์ฝั่งตรงข้ามเลยคุณ

รถตู้พุ่งข้ามเกาะกลางถนน
ชนรถพ่วงเสียงดังสนั่นนะครับ
แล้วก็รถพ่วงก็ถลายมาโดนรถหกล้อของเขาด้วย
ตำรวจคาดว่าคนขับรถตู้คงหลับในนะฮะ
หรืออาจจะมีการเบียดคันอื่นในเลนส์ฝั่งนู้นก่อน
ก่อนจะเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
ชนประสานงากับรถพ่วงสิบแปดล้อ
ตอนนี้ต้องตรวจสอบภาพจากวงจรปิดมุมอื่นด้วยคุณ

เพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ฟังเสียงคนขับรถหกล้อที่รถเขาพุ่งไปชนร้านต้นไม้เนี่ย
เล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังนะฮะ ผมลงลงสะพานไปใช่ไหม ผมก็ผมก็สายสุด คันนี้ก็ก็ก็เลนขวาคู่กับผมมานี่แหละ เขาแซงผมไปเฉียงเฉียงแล้ว รถตู้คันนั้นข้ามเกาะมาเลย ครับ ครับ ครับ ครับ อ๋อ ไปอีกฝั่งหนึ่ง ข้ามเกาะมา ครับข้ามเกาะ ครับข้ามเกาะมามามาไปกับคันเนี้ย แต่คันนี้หัวปีนหัวหัวคันนี้ปีนออกมามาติดรถผมอยู่ตรงเนี้ย ครับ อ่าแล้วก็มีรายงานล่า

มุมนี้นะคุณนะ เนี่ยคนขับรถพ่วงใหญ่เนี่ยกระเด็นตกลงมา แล้วก็เนี่ยฮะเป็นศพที่ถูกรถตัวเองเนี่ยทับ อันนี้คือศพของคนขับรถใหญ่คันนี้นะฮะคุณผู้ชมก็รายงานอุบัติเหตุใหญ่ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับค่ะ ใช่ อ้อ ค่ะ